มีเรื่องของพระสงฆ์ต่อเนื่องอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชม

ที่วัดบ้านพลับตำบลบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ล้มหัวฟาดพื้นมรณภาพนะคะ
แต่ว่าภายในกุฏิพบเงินสดห่อเอาไว้

ตำรวจภูทรบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ก็รับแจ้งนะคะว่าพระสงฆ์หกล้ม
ฟาดพื้นมรณภาพอยู่หน้ากุฏิ
ภายในวัดบ้านพลับหมู่สี่ตำบลบ้านผือ
ตำรวจก็เลยเข้าไปตรวจสอบในกุฏินะคะ
พบศพพระขันถิติสมปณโนอายุ แปดสิบห้า ปี

สภาพศพก็คือสวมประคดตัวเดียว
ใกล้กันพบถังมีขันพลาสติกตกอยู่
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้อะไรนะคะ
จากการชนะสูตรพบบาดแผลบริเวณคิ้วซ้าย
ระบุว่าเสียชีวิตมาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่าพระขันเป็นชาวอำเภอท่าบ่อจังหวัดน้องคาย
บวชอยู่ที่วัดบ้านพลับประมาณ ยี่สิบ พรรษาแล้วค่ะ
ก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าได้ออกบิณฑบาตฉันอาหารกลับกุฏิตามปกติ
ช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา พระลูกวัดไม่พบพระขันมาฉันเพล

แต่ว่าตอนเที่ยงก็มีเด็กในหมู่บ้านเข้ามาวิ่งเล่นกันในวัดนะคะ
บอกว่าเห็นพระขันนอนมรณภาพจมกองเลือดอยู่
ก็เลยไปแจ้งเจ้าอาวาสให้รับทราบ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าพระขันมีอายุมากแล้วค่ะ
ตัวออกไปฉันเพลแต่เดินสะดุดล้ม

หมดสติคิ้วแตกเลือดไหลไม่หยุดทำให้มรณภาพนะคะ
จากนั้นตำรวจและเจ้าอาวาสก็เข้าไปตรวจภายในกุฏิของพระขัน
พบว่ามีทรัพย์สินทุกอย่างเนี่ยยังครบถ้วนสมบูรณ์ ตรวจสอบภายในย่ามก็พบห่อกระดาษสีขาว สี่สิบ ห่อค่ะ เปิดออกมามีเงินอยู่ห่อละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินกว่า

ต้องติดต่อญาติมารับแล้วก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ